คุณผู้ชมค่ะที่กรุงเทพเมื่อคืนนี้เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกา
มีเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น

เป็นที่เก็บเสื้อผ้าไว้ขายส่ง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาฉีดน้ำนานกว่าสองชั่วโมงเพลิงจึงสงบ
นายสำรวยภัยศาลอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะซึ่งเป็นคนเฝ้าอาคาร
ก็ให้การว่ามีหน้าที่ในการเฝ้าโกดังพร้อมกับคนงานอีกสองคน
โดยพักอยู่ที่ชั้นล่างส่วนคนงานอีกสองคนนั้นเป็นสามีภรรยากัน
พักอยู่ที่ดาดฟ้าขณะที่กำลังหลับก็ได้ยินเสียงตะโกนว่ามีไฟไหม้
จึงรีบวิ่งออกมาดูก็พบแสงเพลิงกำลังโหมกระหน่ำอยู่ที่ชั้นสองของอาคาร
แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วจึงรีบหนีออกมาแล้วขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
ชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนคนงานอีกสองคนที่เป็นสามีภรรยากันนั้นยังไม่พบแล้วก็ติดต่อไม่ได้
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ติดอยู่ในอาคารหรือเปล่านะคะคงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอาคารซะก่อน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
และติดตามหาคนงานสองคนเป็นไปได้ว่าอาจจะติดค้างอยู่ภายในอาคารหรือเสียชีวิตในอาคารแล้ว
ก็คงต้องรอให้อาคารลดความร้อนลงจึงจะส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบนะคะ